เป็นสาวน้อยลูกครึ่งหัวใจไทยหัวใจอีสานเลย

แล้วก็กลายมาเป็นกระแสในโซเชียลมากนะคะ

ซึ่งน้องเนี่ยนะเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
แล้วเห็นหน้าตาลูกครึ่งแบบนี้กลายมาเป็นกระแสสิคะ
เพราะมีคนโพสต์คลิปน้องนั่งอยู่บนรถซาเล้งแบบนี้
ร้องหมอลำโชว์ลูกคอ
เดี๋ยวคุณคุณบอกว่าร้องหมอลำเหรอใช่
ถึงบอกไงเป็นแบบนักร้องลูกครึ่งหัวใจอีสาน
ร้องหมอลำโชว์ลูกคอลูกคอคนมาดู
ดูนี่ทะลุล้านวิวแล้วค่ะ
คนกดหัวใจเป็นแสนคอมเมนต์ชมความสามารถของน้องโซเฟียนะคะ

หรือว่าน้องเฟียอายุสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นชาวร้อยเอ็ดแล้วนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหา

ไปที่บ้านอยู่ที่ตำบลคำนาดีที่โพนทองร้อยเอ็ดนะ

คุณผู้ชมน้องกำลังตำส้มตำช่วยคุณแม่
แล้วก็ ไปส่ง ตามบ้านส่งแบบ เดลิเวอรี่ นะคะ อุ๊ย น่า รักเนาะ โอ้
แล้วก็ร้องเพลงหมอลำโชว์ลูกคอด้วยโอ้โหลูกค้าที่แวะเวียนมาอุดหนุนเนี่ยนะรอส้มตำไปฟังน้องร้องหมอลำไปก็เพลินเพลินค่ะน้องบอกว่าหนูฝึกมาตั้งแต่ ห้าหก ขวบแล้วค่ะ หนูชอบร้องเพลงลูกทุ่งค่ะเดินสายประกวดร้องอืม
เพลงแล้วก็ว่างเนี่ยก็จะมาร้องเพลงเรียกลูกค้าช่วยแม่ขายส้มตำ

วันก่อนญาติมาจากกรุงเทพไงก็มากินเลี้ยงมาปาร์ตี้บ้านยาย
แล้วทีนี้น้องก็เลยขอขึ้นไปร้องเพลงบนรถซาเล้งค่ะ
ทีนี้มันมีตู้ลำโพงด้วยไงแล้วคนก็อัดคลิปลงใช่ไหม
พอญาติอัดคลิปลงแล้วโอ้โหไม่คิดว่าคนจะคอมเมนต์มาเยอะมาก
ฟังเสียงน้องหน่อยดีกว่าค่ะ
มีคนมาให้กำลังใจเยอะรู้สึกยังไงบ้าง

ฝากติดตามน้องโซเฟียทุกๆช่องทางด้วยนะคะ
นี่ค่ะคุณแม่ของน้องเนี่ยเราก็ต้องคุยด้วยนะ
แล้วก็มาเปิดร้านส้มตำเลี้ยงลูก
เวลาว่างเนี่ยน้องก็จะมาช่วยขายแล้ว
ส่งส้มตำที่หมู่บ้านด้วยนะแล้วพอคลิปมาเป็นกระแสแบบนี้ค่ะ
คนจ้างงานน้องมาเยอะ มากนะคุณผู้ชม เออเพราะว่าแบบก็มีไปออก อุ๊ย จริงเหรออืม
รายการพวกรายการประกวดร้องเพลงต่างด้วยอะค่ะ อยากฟังเสียงน้องไหม
อยากค่ะ อ่าถ้าฟังเสียงพูดของน้องแล้วอยากฟังเสียงร้องของน้อง
น้องโซเฟียขอสักท่อนหนึ่งนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นไงแก้วเสียงของน้องโอ้โห ถ้าปิดเสียงไปนึกว่า
ร้องเพลงสากลอยู่ พอเปิดเสียงปุ๊บอ้าว น้องเป็นลูกครึ่ง
หน้าตาน่ารักเชียวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็น้องอะพูดไทยชัดขนาดนี้
เพราะว่าน้องเกิดแล้วก็โตที่เมืองไทยนะเขามีเขามีหมอลำดาวรุ่ง
ดวงใจของน้องด้วยนะก็คือคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง
นั่นเองค่ะวันก่อนที่น้องไปออกรายการอะ
พอมีศิลปินคนโปรดศิลปินในดวงใจมาเซอร์ไพรส์นี่โอ้โหน้องร้องไห้ดีใจเลยนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
เผื่อใครอยากไปอุดหนุนส้มตำของคุณแม่น้องก็สามารถไปอุดหนุนได้
อันนี้คือน้องเขาขายอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ที่ตำบลคำนาดีที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง
มีคนดูจำได้ด้วยนะจำน้องได้ด้วยบอกว่าไปออกรายการมา
ใช่ใช่รายการร้องเพลงเด็กใช่ไหม ครับ เออเออน่ารักนะคะ
อายุเท่าไหร่นะสิบเอ็ด ขวบสิบเอ็ด ตอนนั้นเราทำอะไรอะเหรอคะ ดิฉันคงกระโดดหนังยาง สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด เล่นหมากเก็บค่ะ